นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมผมก็เชื่อว่าต้องเคยได้ยินชื่ออย่างแน่นอน
ค่ะนะเขามียี่ห้อแล้วก็ดังมานานนะฮะยาขมยาเขียวตราใบห่อ
ยาเขียวตราใบห่อเนี่ยอันนี้เคยได้ยิน เขาขอชี้แจงหน่อย
ยังไงคะ หลังจากมีการแชร์ข้อมูลกันแพร่สะพัดไปประมาณว่าโอ้โห
ยาขมยาเขียวเนี่ยมันช่วยรักษาแล้วก็ป้องกันโควิดสิบเก้าได้นะ
เอาแล้วไง โอ้โหทีนี้ฮะ ห้างขายยาตราใบห่อเนี่ย
ต้องออกมาบอกนะครับบอกอย่าไปเชื่อข่าวลวงขอย้ำยาขมยาเขียว
ไม่มีฤทธิ์ต่อไวรัสโควิด หลังจากที่มีการแชร์มีการลือ
มีการเผยแพร่ข่าวกันบอกว่ายาเขียวยาขมรักษาโรคจากไวรัสโควิดได้
แล้วก็พาดพิงไปถึงผลิตภัณฑ์ของตราใบห่อทางตราใบห่อก็เลยขอเรียน
ขอแจ้งนะครับยาขมยาเขียวไม่มีฤทธิ์ต่อไวรัสโควิด
ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือว่าการรักษานะฮะ ค่ะ ขอแจ้งเลยนะครับอ่า
โดยสรรพคุณของยาขมกับยาเขียวที่ถูกต้องเนี่ย ยาขมเขาแก้ร้อนในกระหายน้ำ
แก้ไข้ตัวร้อนเป็นยาระบายอ่อนประมาณอย่างนี้
ยาเขียวแก้ร้อนในกระหายน้ำเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนถอนพิษออกหัดอีสุกอีใส
เป็นหรือยังรัชพรอีสุกอีใสอะไรพวกนี้ อ่า เคยเป็นตอนเด็กๆแล้วค่ะ
งั้นยาเขียวก็ไม่ต้องถ้าเป็นอีกก็ไปเอามาค่ะนะ
วิธีป้องกันโควิดสิบเก้าที่ดีที่สุดล้างมือให้สะอาด
ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะแล้วก็ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนะ
แล้วก็อย่าไปส่งต่อข่าวลือต่างอะไรพวกนี้ดาใบห่อเขาฝากบอก
นี่นะฮะคือเราก็ต้องเอามาฝากแจ้งฝากเตือนทุกท่านด้วยแหละ
บางทีไปเห็นข้อมูลต่างเกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่าง
ใช่ไหมที่เขาแชร์แชร์กันมาส่งต่อกันมามันจริงไม่จริงก็ไม่รู้ใช่
คือจริงแล้วเนี่ยข้อความเหล่านี้คือใครพิมพ์ก็ได้ไงครับ
ใครจะพิมพ์ส่งมาต่อไปก็ได้ คือถ้าดูดูแล้วไม่ได้ทำตาม
หรือว่าไปหาข้อมูลให้แน่ชัดแล้วทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่บางคนเนี่ยบางท่านเห็นแล้วทำเลยก็มี
มันส่งผลร้ายต่อโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าร่างกายที่ตัวเองมีอยู่
อันนี้มันจะยุ่งกว่าเดิม ครับ ใช่ค่ะ